ตำรวจจับจะได้ไม่มาถึง กูท่านผู้ชม
มาดูเอาละกันนะครับเอาไปทำได้ยังไง แล้วใช่ไหมว่าอย่าไปรับปาก เดี๋ยว

รักมีทั้งความรู้มาฝากคุณผู้ชมกัน

พูดก่อนเลยนะ ว่าไอ้เนี่ยนะ

ได้เลยเหรอ ก็ผมสรุปได้เลย

การเราต้องคุยก่อนคนอื่นเขา ค่ะ
มันจะต้องเป็นของหมวดจรูน ก็คุณดูแล้วกันนะไม่ใช่ผมพูดอย่างเดียว ยืนยันมั่นเหมาะอย่างนั้นเลยเหรอคะ
นะพบเขาบอกมันก็เหมือนคดีครูจอมทรัพย์อะ คือขบวนการ คือเป็นขบวนการ
ยังไงขบวนการก็คือหนึ่งสังคมสนใจ โอ้โหสนใจเรื่องนี้มากเป็นปรากฏการณ์ทางสังคม แน่นอน คือมันดูมีเรื่องราวซับซ้อน
มีพยานมาใหม่ใหม่เรื่อยเรื่อย นี่แหละครับคือขบวนการเพราะขบวนการเนี่ย
มันต้องมีมากกว่ากี่คน เออนั่นน่ะสิครับ มากกว่าสอง

สังคมให้ความสนใจทำเป็นกระบวนการนะ

มันคล้ายกับคดีอะไร
คดีครูจอมทรัพย์ไงคะ ต้องคล้ายแน่เลยนะ คล้ายคล้ายกับครูเพราะว่าครูเหมือนกันด้วย นะผมก็ เป็นครู อะ
ต้องตีความให้แตกในวันนี้แหละไม่ต้องไปรอถึงสิ้นเดือนหรอก นะ ค่ะเอา ชัดๆ
เพราะว่ามันมีอัตราต่อรองกันอยู่แล้วนะเนี่ย

ครูกับครูเหมือนกันตอนนี้
เป็นครูเป็นขบวนการไหม

จากพยานหลักฐาน นะ

สังคมสนใจนะ

ใครก็ถามว่าครูจอมทรัพย์ครูจอมทรัพย์
สังคมสนใจและครูจอมทรัพย์บอกป่ะว่า

ออกมาเรียกร้องความเป็นธรรม ก็ติดคุกไปอะ
ออกมาปุ๊บก็บอกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม
ทางนี้ก็บอกไม่ได้รับความเป็นธรรม

แล้วไปอายัดไหมใช่อายัด

และที่สำคัญอันที่สองอีก

มีไหมทางนี้มีไหม

พยานจำไม่ได้ครูจอมทรัพย์สับวาปี

เป็นพยาน เป็นพยานบุคคล มีพยาน ขบวนการ

ไม่ได้รับความเป็นธรรม
มันแบบที่พบว่านะ
ท่านบอกว่า ยังจำลองเหตุการณ์อีก
อ้าวคุณจำเรื่องจำลองเหตุการณ์เอาพูดครูจอมทรัพย์ก่อนเลย

ที่ไอ้บคห้าเจ็ดสกลนครรถชนอย่างนี้เฉียวอย่างนี้
เปิดประตูออกมามีผู้ชาย

มีค่ะไปตลาดเลสซิตี้ เออ

เจ๊บ้าบินเจ๊เกียวเห็น
เจ๊พัดขายให้เจ๊บ้าบินเจ๊เกียวเห็นนะ
เสร็จแล้วก็ครูปีชาใส่กระเป๋าเสื้อ
ไปเดินซื้อกับข้าวแล้วไปดู
หวยอีกหวยเสร็จก้มลงเก็บกับข้าว
หล่นมีคนเห็นอีก เห็นว่ายังไง ค่ะอา

เห็นเบอร์ที่กระเป๋าด้วยเจ็ดสองหกขอแบ่งหน่อย
แล้วก็ไปมีพยานจอนซื้ออยู่
ขอแบ่งหน่อยเห็นไหม

เสร็จแล้วก็ทางนี้ก็มีการจำลอง
หลักฐานสำคัญของฝั่งครูจอมทรัพย์อะไร หลักฐานสำคัญ

ก็คือไอ้รถกระบะใช่ไหมเออรถกระบะเจ้าปัญหาทะเบียนบคห้าหกเนี่ยใช่ไหม อะฝั่งนี้อะครูปรีชา
คลิปเสียงสนทนาไง
เก่งอะไรจริงเลยเนี่ยมีคลิปด้วยไงคลิปเสียง
ถูกหรือเปล่าไม่ถูก

มีอีกไหมคะ มีแล้วนี่เป็นตำรวจที่ไหน

ทางนี้เป็นตำรวจอะไรภาคเจ็ด

กองปราบของสอบสวนกลาง

อ่านะผมตี
สองคดีนี้ครูเหมือนกันด้วย

แจ้งความเท็จเหรอคะ เออใช่
โทษโทษไม่เบาใช่ไหมคะ

แจ้งสองแจ้งและแจ้งแล้วไปจด
จดข้อความมาเป็นเท็จไปเบิกความที่สารเท็จ ค่ะ

เสร็จแล้วก็ไปเจอซ่องโจรอีก

ใช่แล้วพยานมีใครทางนี้
โอ้โหเยอะเลยสับวาปีครูนิรันดร์ครูอ๋องอะไรเนี่ย
ทัศนีวาสนาโอ้เพียบ
คือมองดูรูปการณ์แล้วคล้ายกันนะคะ
มันคล้ายไหมนะผมพูดไปเนี่ยมันจะแทบจะไม่เหมือนกันหมดเลยเนี่ย
มีการย้ายสำนวนตำรวจไปนี่กองปราบตรงนี้ไปดีเอสไอ
อันนี้แจ้งความเท็จทางนี้ก็แจ้งความเท็จ
แต่เนื่องจากว่าทางนี้เนี่ยยังไม่ได้ไปขึ้นศาล

ดูแบบนี้แล้วเราเราก็เลยจะฟันทงเลยเหรอคะ
ครูปีชาไม่น่าจะเป็นเจ้าของลอตเตอรี่
ลำบากครูปีชาเนี่ยนะถ้าจะไม่รอดแล้ว
อะเดี๋ยวมาตีแสกหน้ากันต่อเรื่องนี้
คุณชูวิทย์ยังมีข้อมูลเด็ดรออยู่พักสักครู่นะคะ

คดีหวยอลละเวงนี่
ดูสินี่มีมีอีก
พยานพยานกลายเป็นจำเลย
พยานกลายเป็นจำเลยของครูจอมทรัพย์
จำได้ไหมนะนี่พยานทั้งหมด
ตอนนี้ถูกทั้งแจ้ง
แจ้งจดนะแล้วก็เบิก
เบิกความที่ศาล อันนี้ไปถึงศาลแล้ว ค่ะ

คดีครูจอมทรัพย์กับครูปีชาตอนนี้เนี่ย

แต่เขาบอกว่าอะไร

ท่านทิติราชอะหนองหานพิทักษ์อะ นะ ใช่ค่ะ

เพราะท่านบอกว่าใครเป็นใครนะ

เพราะว่าเป็นคดีที่อะไรสำคัญ
ดังนั้นพยานเนี่ยต้องเป็นพยานที่
ทางฝั่งของครูปีชาเนี่ย

ครูปีชามีพยานเยอะกว่า
พยานเนี่ยผมถามนิดหนึ่งเลยครับท่านผู้ชม

คืออะไรเนี่ยที่มันเป็นความจริงที่ผ่านมา

มองเห็นเลยเลขอะไรหกตัวนะ

ไปซื้อของนะฮะแล้วก็ไปดู
หวยแล้วมีคนเห็นมีคนเห็น

ทำก้มลงไปตกนะฮะ

ทีนี้มันมีคลิปเสียงที่ผมบอกที่ผมสงสัย
คือคลิปเสียงเนี่ยเป็นการอัดในช่วงที่ผ่านมา
ซึ่งผมก็ไม่รู้แล้วก็อัดยังไงแต่ว่าเขาบอกว่าเขาอัดได้
ซึ่งมีเสียงถามว่าคลิปเสียง
คุณนิวว่าจะเอาไปใช้ในศาลได้ไหม?

นั่นน่ะสิครับคลิปเสียงตัดต่อได้ไหม
คือเทคโนโลยีทุกวันนี้เรื่องคลิปเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากเลย
แต่เราก็ไม่รู้แหละว่าจริงไม่จริงตัดต่อหรือเปล่า นะ
ทีนี้ถ้าคลิปเสียงเปรียบเทียบกับ

คุณคิดว่าสารจะเชื่อฟัง
ฟังใคร นั่น น่าจะต้องเป็นพยานบุคคล
สิครับเพราะฉะนั้นพยานบุคคลทางนี้เนี่ย
ทางครูปีชาเนี่ยมีพยานบุคคล
เช่นเดียวกันที่ผมเคยเปรียบเทียบกับครูจอมทรัพย
เขาก็มีพยานบุคคลแต่ตอนหลังชักท่าไม่ดี
สอบไปสอบมาปรากฏว่าพยานกลับแล้ว
พยานกลับคำคือเขาบอกว่าเวลาเปลี่ยน

พยานก็เปลี่ยนคำให้การได้นะ

คลิปเสียงเนี่ยพอไปถึง ทางกองปราบเขาบอก
คลิปเสียงเนี่ยสำคัญส่งให้ภาคเจ็ดแล้ว

เพราะว่าภาคเจ็ดเห็นว่าพยานบุคคลสำคัญกว่า

เป็นประจักษ์พยานที่เป็นเขาเรียกว่าชั้นหนึ่ง
ดังนั้นไอ้ตรงนี้ฟันทง

สิ้นเดือนชาวบ้านเขาโอ้โหอยากจะรู้

และถ้าเป็นตามที่คุณชูวิทย์บอก

เผชิญกับข้อหาเนี่ยแบบเดียวกับ

คนเดียวนะท่านพบตรเมื่อวานท่านให้สัมภาษณ์
เห็นชัดอยู่ว่าท่านบอกว่าเป็นขบวนการ
แล้วจากความรู้สึกท่านมันจะเหมือนกันนะ
คดีครูจอมทรัพย์เนี่ยผมก็เลยมาเปรียบเทียบให้ฟังว่า
อย่างนี้กรณีครูปีชาครูจอมทรัพย์เป็นยังไง
เป็นขบวนการสังคมให้ความสนใจ
จนกระทั่งถึงว่ามีการร้องไม่มีความเป็นธรรมมีการย้ายคดี
จนกระทั่งมีการใช้หลักฐานต่างที่ออกมา
โดยเฉพาะพยานเนี่ยซึ่งผมติดไว้เนี่ยมีพยานกันเหมือนกันนะ
ทุกคนมีพยานแต่ที่สำคัญไอ้คนที่ ว่า
หมวดจรูนยังไม่มีพยานเลยดูแล้วมีแต่เมีย
มีเมียสองคนนี่แหละกับทนายอีกคนนึง

ก็มีความแตกต่างกันระหว่างสองฝากฝั่งนี้นะคะ
แต่ว่าการจะเป็นขบวนการได้มันจะต้องมีอะไรที่
เรียกให้ความสนใจคือมีอะไรแลกเปลี่ยนกันแหละ
แต่จะเป็นยังไงนะต้องรอติดตามกันดูแล้วกันนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นประเด็นร้อนไม่แพ้กันเลยนะคะ

เอ้านายแพทย์ธีรเกียรติเจริญเศษศิลป์รัฐมนตรีว่าการศึกษาธิการเนี่ย
ที่เขาไปกล่าวกับนักเรียนไทยนักธุรกิจเนี่ยที่ลอนดอนเนี่ย
เป็นที่ไปพูดถึงเรื่องนาฬิกาของท่าน พลเอกประวิทย์
คือเรื่องนี้ก็ควรที่จะเงียบไปนะปปชดำเนินการไป
แต่ว่าเนื่องจากหมอเรียกหมอทีนะ
หมอทีเพราะเป็นหมอแต่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงศึกษา
ในคอลโลมของท่านประยุทธ์เนี่ยดำรงตำแหน่งนี้เนี่ย
มาโดยเป็นรัฐมนตรีช่วยก่อน

นี่แหละแล้วบอกว่ายังไงคุณนิว
เมืองไทยมีนาฬิกาใส่๒๕เรือนยังไม่เป็นไร
ออกไปแล้ว ผมไม่อยู่หรอกนะพูดง่ายๆว่าหน้าไม่ด้านพอ นะออกเลย เอออา
เป็นยังไงคะพอประชาชนรับสารนี้แล้ว
ประชาชนนี่ฟังดูคืออย่างนี้เอาว่าอย่างนี้ก่อนดีกว่า
คือทางนายกสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย
ก็กล่าวโดยส่วนตัวเลยว่าโอ้โหพูดอย่างนี้ก็ไม่ได้เสียหายอะไร
ไม่ได้ถือว่าเป็นการผิดมารยาททางการเมืองนะแม้ว่าจะเป็นคณะรัฐมนตรีเดียวกัน
ถือว่าเป็นความกล้าหารชาญชัยด้วย แสดงความคิดเห็นแบบตรงไปตรงมา
แล้ววันนี้ก็ไปออกเพราะว่าอะไรเพราะว่าท่านนายกประยุทธ์ก็บอกเฮ้ย
มาคุยกันหน่อยนะก็ไปคุยไปคุยก็คงจะเจอท่านประวิทย์แหละ
ก็ขอโทษขอโพยกันบอกว่าเรื่องนี้มันไม่ได้เป็นการให้สัมภาษณ์
เป็นการคุยกันส่วนตัวไม่นึกเลยว่าจะอัดเทปคลิปเสียงไว้
คือเดี๋ยวนี้เนี่ยมันอัดได้ทั้งภาพอัดได้ทั้งเสียงแถมฟังย้อนหลังด้วยได้ด้วยนะ
ดังนั้นเรื่องนี้ท่านก็บอกว่าไม่ออกท่านไม่ออก
ผมถึงบอกว่าออกไปเลยถ้าออกไปเนี่ยมันจะแบบอื้อหือ

สังคมก็จะเห็นได้ว่าเออท่านนี้พูดอย่างนี้นะพูดจริงนะ
เพราะว่าเรื่องที่ท่านยกมาเนี่ยอย่างเช่นสอสอของอังกฤษเนี่ย
ถ้ามาสายนี่เขาลาออกเลยขนาดมาสายเนี่ย
ค่ะ ออกเลยท่านยกตัวอย่างนะฮะ
ในประเทศไทยเนี่ยถึงบอกว่าถ้ากล้าแล้วกล้าตลอดนะ
พูดไปตบโต๊ะนะผมพูดอย่างนี้จริง
ไม่ว่าพูดต่อหน้าพูดรับหลังพูดให้สัมภาษณ์
แสดงว่าถ้าผู้สัมภาษณ์ต้องพูดดีใช่ไหม
เออนั่นผมก็สงสัยว่าเอ๊ะนี่มันไม่ได้ให้สัมภาษณ์เป็นทางการ
ตกลงว่าถ้าเกิดไม่ให้สัมภาษณ์นี่จะพูดอีกอย่างหนึ่งคิดอีกอย่างหนึ่ง
มันก็ต้องพูดดูดีแล้วครับแต่เรื่องนี้ก็ไปอยู่ในระดับที่ว่า

ท่านก็บอกมองหน้าได้นะยังทำงานอยู่ร่วม
กันได้ แบบที่ท่านพูดเลยอย่างนี้แล้วเนี่ยนะตามความรู้สึกผมนะ
ก็ออกครับต้องออกเลยลาออกเลยครับเพราะว่าผมรับผิดชอบในสิ่งที่ผมพูด

แล้วที่ว่าเป็นเรื่องของการถือครองหุ้นปูนซีเมนนี่เหรอคะ
นั่นน่ะสิก็โดนคุยอีกไงแบบเดียวกับหมอเปรมไง
ไม่ใช่แบบเดียวกับเปรม ชัยไง เออ แบบเดียวกับเปรมชัยไง คุณเปรมชัย เออ
เพราะว่าเปรมชัยโดนแล้วตอนนี้หกพันกว่าไร่

โอ้โหยิ่งสาวยิ่งเจอ

พักสักครู่แล้วกันคุณผู้ชมค่ะช่วงหน้ากลับมาตีแสกหน้ากันต่อค่ะ

เสียดายว่าผมไม่ได้เป็นรัฐมนตรี
ก็คุณไม่ทำไม่เล่นการเมืองแล้วนี่

การสัมภาษณ์เนี่ยเวลาที่เขาจะสัมภาษณ์
เขาก็จะเอามือถืออัด

ถึงแม้จะไม่เป็นทางการก็จะเป็นลักษณะนั้น

มีการแจ้งให้หมอทีทราบว่ามีการสัมภาษณ์นะ
แล้วก็มีเครื่องมือ

เป็นการสัมภาษณ์เอาออฟเล็กคอร์ด

มันก็เป็นข้อที่จะต้องพูดอย่างนี้แหละครับ

ผมพูดไปเนี่ยมันไม่ได้ไปสัมภาษณ์
เหมือนพูดกันเล่นหลังไมค์กัน

คนพูดเนี่ยก็แทนที่บางครั้งก็ต้องรับผิดชอบสิ่งที่ตัวเองพูด

พูดไอ้รับหลังกับพูดต่อหน้านี่มันไม่เหมือนกัน
ก็คนไทยมันถึงบอกอย่างนี้แหละครับ
คือเวลาที่เขามองคนไทยเนี่ยเขายิ้มคนไทยยิ้ม
คนใจ yes yes โอเคไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา ค่ะ
โอ้โหแต่ข้างในนี่ปัญหาเยอะเลย
เพราะเก็บไว้คือเบื้องหน้ากับเบื้องหลังเนี่ยมันไม่เหมือนกัน

เวลาที่สัมภาษณ์ต่อหน้าเขาก็พูดอย่างหนึ่ง

คำนี้ก็ชอบพูดจังเลยแต่รับหลังนี่โอ้โหจะเป็นจะตายจะฆ่ากัน
เพราะฉะนั้นตอนนี้ในเรืองไกรก็มาแล้วล่ะครับ
เรืองไกร ค่ะ เรืองไกรเจ้าเดิมแล้วครับ
ก็ร้องแล้วครับก็ว่าเขาก็ร้องไปว่านาฬิกาหรูเนี่ยนะ

มันเป็นหุ้นที่พูดถึงเนี่ย
นะฮะก็คือเป็นหุ้นที่นายแพทย์ธีรเกียจเนี่ย
ถือครองอยู่ ห้าพัน หุ้น ห้าพัน

ถือว่าเป็นการขาดคุณสมบัติหรือไม่
ปปชต้องไปตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นนะ
โดยนายวรวิทย์สุขบุญเลขาธิการคณะกรรมการ
ป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ

ร้องให้ตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินของนายแพทย์ธีรเกียรตินะฮะ

ถือเป็นการขาดคุณสมบัติหรือไม่
ถือเป็นเรื่องสำคัญปปชต้องไปตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้น

เพราะว่าเป็นเรื่องที่สังคมสนใจ
คือคืออย่าร้องแล้วกันนะถ้าร้องแล้วเป็นโดน
นะครับ เอออะเดี๋ยวนะแล้วนักการเมืองซื้อหุ้นนี่นี่ยังไงคะผิดไม่ผิดหรือ ได้ไม่ได้คือ ไม่ไม่ไม่ผิดครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าไม่ได้แจ้ง ไว้นะเมื่อรับเข้ารับตำแหน่งเนี่ยนะครับก็ต้องแจ้งไว้ว่า
มีเงินยืมมีเงิน ฝากของตัวเองของภรรยา

หรือว่าลูกบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ
อันนี้เข้ากรณีเดียวกันกับของท่านพลตำรวจเอกสมยศ
ก็คือมีเงินยืมยืมเขาเนี่ยมีบันทึกหรือเปล่านะครับ
เพราะในช่วงที่ยืมเนี่ยเป็นช่วงที่อยู่ในตำแหน่ง
ค่ะนะครับพออยู่ในตำแหน่งนี้ก็ต้องแจ้ง
เวลาออกจากตำแหน่งก็ต้องแจ้งอีก
จะได้ดูว่ามันมีตัวเลขเคลื่อนไหวยังไงบ้าง
ทีนี้ตัวเลขนี้มันถูกบันทึกไว้ที่ปปช.
ถ้าไม่แจ้งไว้ก็เป็นอันว่าหลงลืมหรือยังไง
บางทีไอ้ห้าพันหุ้นนี่ผมก็ไม่รู้ว่ามูลค่ามันเยอะไหมนะฮะ

สามร้อยล้านมันก็พอเยอะมากมากเลย

วันนี้เนี่ยวันพรุ่งนี้เป็นวันตรุษจีน

ท่านผู้ชมที่ไม่ใช่เชื้อสายจีนเนี่ยก็คงจะรู้นะฮะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไทยกับจีนเนี่ยก็คงจะเหมือนกันแล้ว
กลมกลืนแล้วค่ะ วันนี้วัน จ่ายจ่ายอะไร
จ่ายซื้อของจับจ่ายซื้อของ
วันจ่ายก็คือวันนี้วันที่สิบสี่กุมภา

ก็คือไหว้เจ้าแล้วครับไหว้พรุ่งนี้

เขาบอกว่าตู่จีนปีหกหนึ่งนะครับ

ประจำปีนี้คือเทพเกียงบูไตเจียงกุง
เป็นขุนพลของราชวงศ์หมิง
อย่างคุณไปวัดมังกรเนี่ยวัดเล่งเน่ยี่เนี่ย
คุณจะเข้าไปเห็นเทพเจ้าต่างเนี่ย
เทพเจ้ากวนอูที่คนไทยรู้จักเนี่ยก็คือเทพเจ้า

ดังนั้นการไหว้เนี่ยก็จะไหว้เทพเจ้าก่อนแล้วครับแล้วก็ไหว้บรรพบุรุษ
บรรพบุรุษเวลาไปเมืองจีนเนี่ยจะมีสารบรรพบุรุษ
หมายความว่ามีไอ้นี่แหละที่ไปเห็นในหนังจีนเนี่ยเห็นไหมเห็นป้ายไม้ไหมแล้วก็เขียน
นี่ลูกใครคนนี้ลูกใครคนนี้ใครเป็นปู่ใครเป็นอะไร
คือการนับถือบรรพบุรุษเนี่ยมันมาจากธรรมเนียมของโขงจื้อ
เพราะว่าเมื่อนับถือบรรพบรุษก็จะรู้ว่าที่มาที่ไปของเราเนี่ยเป็นใครมาจากไหน
ไม่ลืมกำพืช สืบขึ้นไปได้เลยนะฮะบางคนสืบไปถึงเจ็ดแปดตระกูล
ก็มีคนไทยบางคนที่มีเชื้อสายจีนไปที่เมืองจีนไปที่เมืองที่บรรพบุรุษเกิด
ไปดูแล้วก็ไปไปถามว่าอะเกิดมายังไงมา ไล่มาจนถึง เออ นะ แต่ต้นตระกูลเป็น ใคร
บางคนก็ไล่ตระกูลเข้าไปก็เป็นชาวนานี่แหละครับของที่เมืองจีนบางคนก็อาจจะเป็นพ่อค้า
เพราะฉะนั้นก็ต้องไปไหว้กันไปนับถือบรรพบุรุษที่ทำให้เรามีวันนี้นะคะ
ก็ยังไงก็ซินเจียยุอีซินีหัวใช้เขาด้วยนะคะ
เอาก็อย่างนั้นต้องแจกอังเปล่าหน่อยเอา อังเปานะ มา แจกหน่อย อุ๊ยมีอั่งเปา ด้วย
มีซองแดงด้วยค่ะ แจกกลางรายการเลยนะคะ มีซองแดงนะผมก็ต้องแจกนะ
เออเนี่ยนะครับนี่แจกเลยนะครับลาไปเสียก่อน นะถ้าท่าน ผู้ชม ขอบคุณค่ะคุณ ผู้ชม
เดี๋ยวพรุ่งนี้มารับอังเปล่าจากคุณชูวิทย์นะคะสวัสดีค่ะ